คุณผู้ชมครับมาดูกรณีของนายวรวุฒิอยู่ญาติมากนะครับ
ซึ่งเราให้ฉายาว่าคนโกงความตาย
เพราะว่าพี่เขารอดพ้นจากอุบัติเหตุที่รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
แต่ตัวเขารอดชีวิตมาได้แต่ตอนนี้เรื่องของการเรียกร้อง
ค่าสินไหมทดแทนค่าเยียวยายังอยู่ในขั้นตอนฟ้องร้องกันอยู่เลยนะครับ
ที่ถูกรถตู้คอนเทนเนอร์ทับจนบาดเจ็บ
แล้วก็รถเสียหายทั้งคันเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ได้เข้ายื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องราว
เพราะเกรงว่าตัวเขาเองจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคู่กรณี
ซึ่งเป็นเจ้าของรถตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
โดยไปพร้อมกับภรรยาแล้วก็ไปพร้อมกับนายบรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกว่าเหตุการณ์ผ่านมากว่า ห้าสิบ วันแล้ว
แต่ยังไม่ได้รับการเยียวยาหรือว่าค่าชดเชยจากคู่กรณี
ซึ่งนายวรวุฒิบอกว่าที่ผ่านมาคู่กรณีพยายามบ่ายเบียง
ไม่ยอมชดเชยเงินเยียวยาจำนวน หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาท
ซึ่งถือว่าเป็นเงินค่ารักษาค่าพยาบาลและค่าเยียวยา
ค่าทุกข์ทรมานค่ารักษาในอนาคต
คุณวรวุฒิอธิบายแบบนี้ว่าเงิน๑ล้าน
สามแสนสองหมื่น บาทเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับค่ารถที่พังเสียหาย
แต่ตำรวจสนจรเข้น้อยกลับชี้แจงว่าเงินในส่วนนี้
ให้เอาไปรวมกับค่าความเสียหายของรถ
และไปรวมกับค่าสินไหมอีก หกหมื่นหกพัน บาทแล้ว
ทำให้การเรียกร้อง หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาท
ต้องถูกลดทอนลงมาเหลือ ห้าแสนบาท
ซึ่งตัวพี่วรวุฒิเองบอกว่ามันไม่ยุติธรรม
ถ้าจะเรียกร้องเพิ่มค่าความเสียหายของรถ
อีกเจ็ดแสนบาทจริงมันต้องเรียกร้องเพิ่มด้วยซ้ำ
สินไหมอื่นอีกหกหมื่นกว่าบาทมันต้องเรียกร้องเพิ่มด้วยซ้ำ
ค่าล้านหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทมันคือค่าทุกข์ทรมานค่ารักษาในอนาคต
ไม่ได้เกี่ยวกับค่ารถพังเสียหายเลย
จะไปหักลบกันได้ยังไงนะฮะฟังเสียงพี่วรวุฒิหน่อยฮะ

ค่ารักษาในอนาคตค่าทุกข์ทรมานที่ผมติดตู่ใต้คอนเทนเนอร์

เขาขอลดลงมาจากสี่ล้านเจ็ดผมก็ลดลง
ให้เขาลงมาเนี่ยที่ล้านสามอะสองหมื่นเนี่ยล้านสามสองหมื่นครับ
หลังจากนั้นสอนอตะเข้น้อยเนี่ยร้อยเวรเนี่ยก็มา
ก็มาแจงบอกว่าวรวุฒิจับไปได้นะเจ็ดแสนสามนะ
หักไว้ให้ประกันแล้วก็ค่าสินไหมหกหมื่นหกพันแปดร้อยกว่าบาทเนี่ยนะ
ผมจะเหลือเงินแค่ประมาณห้าแสนกว่าบาท

ก็เรียกร้องล้านสามจะไปหักค่าอื่นจนเหลือห้าแสนทำไมนะฮะ
ส่วนอาการบาดเจ็บของนายวรวุฒิขณะนี้นะครับ
เขาก็บอกว่ามือซ้ายยังไม่สามารถขยับได้เลย
ต้องทำกายภาพบำบัดทุกสัปดาห์
หากไม่หายต้องผ่าตัดค่าใช้จ่ายเกือบหนึ่งแสนบาทนะครับ
ทางด้านของนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่า
อยากให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เพิ่มโทษเจ้าของบริษัทด้วย

ตอนนี้กฎหมายเบาเกินไปทำให้คนทำผิดกันง่ายขึ้นครับ
ในคดีที่ปรากฏอย่างของเคสเขาเนี่ย

อันนี้มันเป็นเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคม
ถ้ามันรับผิดชอบไม่ได้ก็ไม่ควรเอารถเทลเลอร์
ที่อันตรายแบบนี้มาวิ่งบนท้องถนน

อยากให้เพิ่มโทษบริษัทที่เป็นนายจ้างของคนขับรถเทลเลอร์

เวลาเกิดเหตุให้โดนโทษในการดำเนินคดีอาญาไปด้วย
ไม่ใช่ว่ามานั่งเจรจาแบบที่เขาเป็นเนี่ย
ฉันไม่จ่ายไม่จ่ายไม่มีเงินจะเอาอะไรนักหนาอย่างนี้

ใครไม่เคยโดนอย่างนี้คงไม่เข้าใจความรู้สึกหรอกว่าเป็นยังไง นอกจากเมื่อวานไปที่สำนักนายกแล้วนะครับ ก็ยังเดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับดูแลและส่งเสริม
ประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคอปภซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นัดบริษัทประกันทั้งสามบริษัทเข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งในเดือนหน้าครับขณะที่ทีมข่าวก็ได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังเจ้าของรถคอนเทนเนอร์เนี่ยก็ตอบมาเหมือนกันนะฮะตอบบอกว่าไม่อยากชี้แจงอะไรตอนนี้